ทุกผู้ชมครับทางโลกโซเชียลเขาก็โพสต์แสดงความเห็นกันนะครับ
แล้วก็ให้กำลังใจบิ๊กกล้องนะฮะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ที่เข้ามาทำคดีเรื่องของกำนันนก นี่นะครับ ค่ะ
โดยเชื่อว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยอ่า
ที่สั่งให้โอนสำนวนคดีของกำนันนกในคดีอาญาจากภูธรภาคเจ็ดนะครับ
มาที่สอบสวนกลางให้กองปราบดูแลเพราะมั่นใจว่าบิ๊กกล้องจะสามารถคลี่คลายคดีได้ อย่างแน่นอนนะครับ
โดยผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์หรือว่าเอ็กซ์เนี่ยนะฮะ
คนหนึ่งบอกว่าเราเชื่อมั่นในการทำงานของบิ๊กกล้อง เราจะเชื่อกับคนที่เราชอบมันเป็นเช่นนั้นเสมอ
บางคนก็บอกว่าชื่นชมการแถลงของบชก.บิ๊กก้อง ที่พูดตามข้อกฎหมาย
ลงรายละเอียดจนเกินควรไม่ชี้นำสังคมเป็นละครหลังข่าว
บอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องดูข้อเท็จจริงข้อกฎหมายให้ชัดเจนเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
โพสต์ก็บอกว่านาทีนี้วัดใจเลยว่าบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กกล้อง
ใครจะสรุปสำนวนคดีเก่งกว่ากันแต่เท่าที่ผ่านมากระดูก
คนละเบอร์กับบิ๊กกล้องมากแต่ละคดีจบ ด้วยตรงไปตรงมา
ผิดคือผิด แต่อันนี้ก็คือทางบิ๊กโจ๊กบิ๊กก้องเองเขาก็ส่งต่อข้อมูลกันนะ
โจ๊กก็บอกว่าก็ดีแล้วที่กองปราบมาสารงานต่อนะฮะ
โพสต์ก็บอกว่าการย้ายสำนวนให้บิ๊กกล้องเนี่ยบิ๊กโจ๊กน่าจะโล่งใจมากกว่านะฮะ
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องที่จะต้องไปสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อนะครับ